ต่ออีกที่เรื่องหนึ่งแล้วกันนะอันนี้ก็เป็นกรณีที่ร้อนแรงเช่นเดียวกัน
คุณบินคุณเอกพันธ์ค่ะก็ได้ไปไลฟ์เฟซบุ๊กนะคะที่วัดเจดี

ถูกไล่ออกถึงสิบหกคนด้วยกันคุณผู้ชมค่ะ

ก็รีบเดินทางไปที่วัดเจดีอีกรอบนะ
เพื่อไปแสดงความรับผิดชอบต่อทั้ง สิบหก คนที่โดนพักงานค่ะ
โดยมีคณะโดยมีพระครูปฐุมศรีลาพรค่ะ
เจ้าอาวาสวัดดอนใหญ่ไปให้กำลังใจที่สนามบินด้วย
ซึ่งช่วงเที่ยงที่ผ่านมาทั้งคู่ก็ได้เดินทางไปถึงวัด
พร้อมให้สัมภาษณ์กับสื่อมวลชนค่ะก่อนเข้าไปพบกับเจ้าอาวาสว่าสิ่งที่ตัวเองทำทั้งหมดนั้นทำด้วยความบริสุทธิ์ใจไม่ได้คิดหาผลประโยชน์เข้าตัวเองแต่อย่างใดเลยแล้วก็วัน
ที่มาค่ะก็ได้ทำตามกฎระเบียบของวัดทุกอย่าง
ก่อนจะย้ำว่าที่มาวันนี้เนี่ย
เพื่อมาแสดงความรับผิดชอบในสิ่งที่ตัวเขาทำลงไป
แล้วทำให้คนอื่นนั้นเดือดร้อนค่ะ

ที่ไม่เคยคิดที่จะเอาเปรียบใคร
ไม่เคยคิดที่จะหาผลประโยชน์ใส่ตัวเอง
ไม่มีใครมาที่มาทำบุญเพราะว่าไม่มีใครออกจากบ้าน

คิดว่าเรื่องนี้เป็นเรื่องที่ว่าเออมันเป็นเรื่องที่ดี
ทำให้วัดนั้นหมดเขาเรียกอาจจะมีคนเข้ามาเยอะ
เยอะได้ทำบุญจะได้มีเงินเข้าวัดเยอะผมว่าเป็นสิ่งที่ดี
หลังจากนั้นค่ะก็นั่งรอเข้าพบเจ้าอาวาสที่ห้องรับรองนะคะ
ซึ่งผู้สื่อข่าวในพื้นที่ค่ะก็บอกว่า
ได้เข้าพบเจ้าอาวาสตอนประมาณสิบห้านาฬิกาที่ผ่านมานะคะ
แล้วก็ตอนนี้ค่ะก็ยังเคลียร์ถึงดราม่าต่างที่เกิดขึ้นกันอยู่เลย
คุณผู้ชมค่ะแต่ว่าล่าสุดเนี่ยนะตอนนี้ก็ สิบเจ็ดนาฬิกาแล้วเนาะออกมาแล้วนะคะ
มีการแบบว่าพูดคุยกันแล้วก็ออกมา
แต่ว่าก็ประมาณว่าเรื่องของพนักงานที่ถูกพักงานไปสิบหกคนตอนนี้ค่ะ
ก็เคลียร์กันเรียบร้อยแล้วว่าไม่ได้ถูกพักงานแล้ว
ให้พนักงานทั้งหมดกลับมาทำงานเหมือนเดิม
อันนี้แค่เพียงหนึ่งประเด็นแรกเท่านั้นนะคะ
แต่ก็ยังมีอีกหลายประเด็นที่ต้องให้เคลียร์กัน